รอกันมานานนะคะสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะการเลือกตั้งนายกอบจทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่จังหวัดลำปางหน่อยค่ะคือปกติจะมีป้ายหาเสียงใช่ไหมคะ แต่ชาวลำปางแล้วก็ชาวเน็ตบอกว่ากวาดไปไปเห็นป้ายป้ายหนึ่งสะดุดตามากตั้งคำถามเลยพระจะลงสมัครนใช่ค่ะายกอบจเหรอจริงๆแล้วคุณผู้ชมมีชุดคำอธิบายออกมาแล้วนะคะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งที่ชื่อว่าตุ๊เจ้าลำปางมีการค่ะ
สต์ภาพแล้วก็ข้อความค่ะสร้างสีสันในช่วงเกาะกระแสเลือกตั้งอบจที่จะมาถึงในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะแล้วก็ใกล้กับช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยก็ทำเอาประชาชนเนี่ยสนอกสนใจแล้วจะบอกว่าได้ผลนะคะภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นรูปพระสงฆ์อยู่ในป้ายหาเสียงขนาดใหญ่ติดอยู่ใกล้กับป้ายหาเสียงของผู้สมัครสมาชิกอบจต่างๆพร้อมข้อความระบุบอกว่ากลับจาก

หลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกมานะครับคุณผู้ชมเรามีโอกาสไปสอบถามนะคะ
พระชนะเมษอัตธีโปเป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำขุมทรัพย์ที่ลำปางนะคะ
ท่านบอกว่าป้ายที่เห็นเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่จะชวนพุทธศาสนิกชนมาร่วมกัน
มนต์ข้ามปีซึ่งในช่วงปีนี้เป็นช่วงหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยไง
ก็เลยปิ๊งไอเดียดึงดูดความสนใจของคนในพื้นที่เนี่ย
ให้มาโฟกัสป้ายใช่ไหมคะ แล้วก็ไปวางอยู่ใกล้กับป้ายการหาเสียงจริงๆ
ถ้าวางอยู่เดียวก็อาจจะไม่เท่าไหร่ ใช่ค่ะ
พอวางรวมแล้วเอ๊ะพระลงสมัครรับเลือกตั้งเหรอ สะดุดตาไง
ตาจริงสะดุดตาจริง เดี๋ยวฟังท่านอธิบายหน่อยนะคะ
คือจริงก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนโยม
ที่จะชวนพุทธศาสนิกชนเข้ามา ร่วมกัน สวดมนต์ข้ามปี
เพื่อที่จะได้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง
บังเอิญอาตมาภาพก็เห็นว่าช่วงระหว่างนี้นี่
เขาจะเป็นฤดูการเลือกตั้งของอบจทั่วไป
ก็เห็นป้ายเลือกตั้งเนี่ยก็มีขึ้นประปราย
เราก็เลยมาคิดว่าเราจะทำอย่างไร
เพื่อที่จะได้เป็นจุดสนใจให้พุทธศาสนิกชนเนี่ย ได้ได้ควยฮะ
เห็นป้ายแล้วก็คิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็มีปรากฏว่า ก็ได้รับ การกระแสตอบรับที่ดี
แล้วก็พุทธศาสนิกชนแล้วก็ญาติโยมทุกคนเนี่ยอัตมาภาพเชื่อว่า
พอเขาเห็นป้ายนี้เนี่ยจะหาโอกาสเข้าวัดกันมากยิ่งขึ้นในสิ้นปีนี้ฮะ